หยุดยาวที่ผ่านมาหลายพื้นที่คงต้องเจอกับความแปรปรวนสภาพอากาศนะครับ
มีฝนฟ้าขนองทั้งในไทยเองทั้งญี่ปุ่นเอง
หลังจากนี้เป็นต้นไปครับสภาพอากาศนั้นจะค่อยทุเลาลงนะครับ
แต่ว่ายังคงมีบางจุดบางพื้นที่ที่ยังคงต้องระวังอยู่นะครับ
เพราะว่าเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านฤดูนะครับอย่างที่กรมอุตุได้ประกาศไว้นะครับ
ในวันที่สิบเจ็ดนั้นเราจะเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการ
นั่นหมายความว่ากระแสลมที่มีบทบาทต่อเมืองไทยของเราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ
พายุลูกที่แล้วเนี่ยนะครับที่ผ่านประเทศญี่ปุ่นไปเนี่ยนะครับ
ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวนะครับที่ดึงเอาอากาศหนาวลมเย็นนะครับ
จากบริเวณประเทศจีนฝั่งตะวันตกนะครับค่อยๆเคลื่อนตัวมาบริเวณฝั่งตะวันออก
แล้วก็หลังจากนี้ครับจะค่อยมีการแผลลงมาปกกลุ่มเมืองไทยของเรา
สีม่วงครับคืออากาศเย็นนะครับช่วงที่มีการแผ่เข้ามาหลายคนได้เจอกันนะครับ
ก็คือความแปรปวนสภาพอากาศฟ้าร้องฟ้าผ่า
ตอนที่เข้ามาก็คือเข้ามาในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
แล้วก็มาต่อในบริเวณตอนกลางแล้วก็ต่อในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
พร้อมกับกระแสลมจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
ซึ่งกระแสลมเนี่ยแหละครับก็จะหอบเอากลุ่มฝน
หอบเอาความชื้นจากบริเวณทะเลฝั่งแปซิฟิกเนี่ยนะครับ
เข้าสู่เมืองไทยของเราในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย
นั่นหมายความว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย
คลื่นลมก็จะมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นฝนจะตกชุกมากยิ่งขึ้นนะครับ
ซึ่งจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้เนี่ยนะครับ
พบว่าในช่วงบ่ายครับอากาศเย็นแผ่วไปหน่อยนึงนะครับ
แต่ว่าในช่วงค่ำครับก็จะมีการดันลงมาอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งแน่นอนครับการที่มีการแผ่วขึ้นไปเนี่ยนะครับความชื้นก็จะเข้ามา
พอตอนค่ำเย็นอากาศที่เย็นก็จะมีการดันลงมามาเจอกัน

นี่คือพื้นที่ที่มีโอกาสเจอฝนฟ้าขนองนะครับสีเขียว
จะสังเกตว่ามีทั้งพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนภาคตะวันออกภาคใต้

ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งในพื้นที่ดังกล่าวก็ต้องระวังหน่อยนะครับ
ส่วนนี้นะครับเป็นภาพรวมของสถานการณ์ฝนที่พรุ่งนี้นะครับเราจะเจอกัน
ส่วนใหญ่นั้นก็จะไปออกันอยู่แถวบริเวณฝั่งตะวันตกซะส่วนใหญ่นะครับ
ฝั่งอีสานก็จะค่อยโล่งขึ้น
นี่คือการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่ยังคงต้องเกาะติดต่อไปนะครับ

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ